พ่อหนูอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เป็นโรคความดันเบาหวานและโรคเกาต์ค่ะ
แม่อายุห้าสิบเป็นโรคหอบหืดหายใจไม่ค่อยสะดวกแพ้ฝุ่น
ต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเข็มละ
คนต่อไปก็คือพี่โอค่ะ อายุ สิบเก้า ปี เป็นโรคลิ้มเลือดในสมองค่ะ
ก็จะมีอาการชักมือหงิกปากเบี้ยวอย่างนี้ค่ะ
ช่วงที่พี่โอไม่สบายใช้เงินรักษาไปสองหมื่นบาท
เงินจำนวนนี้เยอะมากค่ะสำหรับครอบครัวหนู
สงสารแม่ค่ะเพราะแม่ทำงานคนเดียว
หนูก็อยากจะหาเงินมาใช้หนี้ค่ะ แม่จะได้ไม่ต้องลำบาก
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็กลับมาพบกันแน่นอนนะครับทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีพบกับผมป๋าหนุ่มและสาวเป็กกี้ได้นะครับพร้อมกับนักสู้ชีวิตจากทั่วประเทศในรายการร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ ชีวิตลูก ทุ่งสู้ ชีวิต
และคงทราบกันดีนะครับในช่วงนี้ยังเป็นช่วงพิเศษของรายการเราอยู่นะครับชื่อว่า
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่เงินรางวัลไม่ได้ย่อส่วนตามไฟฉายโดราเอมอนเลยนะคะ
เงินรางวัลยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิมค่ะร้องครบ๑๐เพลงเมื่อไหร่หยิบไปเลยค่ะ๑ล้านบาท
เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับตามเป้าหมายของท่านนะครับที่ท่านตั้งเอาไว้นะครับ
ล้านบาทรับไปเลยร้องแค่สิบเพลงเท่านั้นเองนะครับให้ถูกต้องหมดนะครับ
ก็แม่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้พบกับนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วพวก เด็กน้องบางทีรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
สู้กันตั้งแต่แบบว่าปุบปับ มีการจากไปของคนในครอบครัวอย่างปุบปับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างปุบปับทำให้ชีวิตจากเป็นครอบครัวปกติธรรมดาธรรมดากลายเป็นต้องลุกขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว

มสามโรงเรียนขุขันธ์ราชบำรุงอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่กันห้าคนค่ะ
มีพ่อมีแม่พี่สาวน้องชายแล้วก็ตัวหนูค่ะ
พ่อหนูอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ
เป็นโรคความดันเบาหวานและโรคเกาค่ะ
เวลาอากาศหนาวอย่างนี้ค่ะ

พ่อก็จะเรียกหนูและน้องมานวดให้ค่ะ

เขารู้จักรักพี่รักแม่ดูแลน้องครับ
ทำงานไม่ค่อยได้ก็ได้อาศัยน้องโบนี่นะครับ
บางทีผมก็น้อยใจเรื่องไอ้โรคเราของผมเนี่ยครับ
เป็นผู้นำครอบครัวแล้วทำอะไรให้ครอบครัวได้ไม่เต็มที่นะครับ

แม่อายุห้าสิบเป็นโรคหอบหืดค่ะ
หายใจไม่ค่อยสะดวกแพ้ฝุ่น
ต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเข็มละสองร้อยสี่สิบค่ะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ ครั้งค่ะ
แม่ทำงานไม่หยุดเลยค่ะ
ทำทุกวันเวลาแม่ป่วยแม่ก็ไปทำค่ะ
เป็นหนักมากเคยนอนโรงพยาบาลหลายครั้งแล้ว
แต่ทุกวันคือแม่จะทานยาประจำ

เวลาเป็นที่ทำงานเราก็ทานยาเราก็ทำงานได้
แม่เป็นคนทำงานหนักรับผิดชอบในครอบครัวทุกๆอย่าง
ก็คิดว่าตัวเองป่วยไม่ได้
ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด

อายุ สิบเก้า ปี เป็นโรคลิ้มเลือดในสมองค่ะ

พี่ก็จะมีอาการชักมือหงิกปากเบี้ยวอย่างนี้ค่ะ

น้ำลายฟูมปากมือสั่นล้มลงไปเลย
แล้วก็มีเพื่อนๆที่เขาอันนั้นช่วยส่งโรงพยาบาล
หมอบอกว่าเป็นริ่มเลือดในสมอง
อาการชักของพี่โอนี่คือหนักมากค่ะ
เดือนหนึ่งชักถึงสองสามครั้งค่ะ

น้ำลายฟูมปาก มือหงิกปากเบี้ยว
ก็เลยขอลาพักงานไว้ก่อนค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมีแม่และหนูทำงานสองคนค่ะ

ตอนนี้พี่สาวหนูนอกจากจะชักบ่อยแล้ว
ก็คือเป็นโรคเนื้องอกในสมองค่ะ
ต้องผ่าตัดต้องใช้เงินเยอะค่ะ

อายุสิบขวบอยู่ชั้นปสี่ค่ะ
น้องโบน่ะเขาทำงานตั้งแต่อายุห้าขวบ
ทำงานที่สวนเห็ดดอกลำดวนไปกับพี่โอ
แล้วก็แม่น้องโบเขาก็ไปทำเสาร์อาทิตย์

ภูมิใจมากทั้งพี่โอแล้วก็น้องน้องโบ
ทุกวันนี้นะคะ หนูทำงานอยู่ที่สวนเห็ดดอกลำดวนค่ะ
เป็นโรงงานผลิตก้อนเห็ดค่ะ

ก็จะมีต่อก้อน ต่อเชื้อเห็ดแพ็คก้อน
เข็นน้ำหมักก็เอาก้อนเข้าไปนึ่งค่ะ
เข็นขี้เลื่อย ขี้เลื่อยมันมีน้ำหนักเยอะค่ะ
เปียกน้ำฝนด้วยก็เข็นทีก็สามเข่งค่ะ

เลิกเรียนก็ทำกับข้าวหุงข้าว
เก็บเสื้อผ้าล้างจานแล้วก็ช่วยพ่อหาปลาที่ห้วยค่ะ
ขายบางวันได้ สองสาม โลค่ะ โลละห้าสิบบาท

เวลาพี่ไปโรงพยาบาลหมอนัดอย่างนี้ก็ต้องหาเงินค่ะ
บางครั้งตังค์ยังไม่ออกก็ต้องหยิบยืมค่ะ
ตังค์ออกมาก็บางครั้งก็ไม่พอใช้ค่ะ
เพราะต้องซื้อข้าวสาร ซื้อกับข้าว
บางครั้งที่บ้านไม่มีกับข้าวกินก็
เอามาจากที่สวนเห็ดดอกลำดวนค่ะ

ใช้เงินรักษาไปสองหมื่นบาทค่ะ

เกือบครึ่งเดือนค่ะที่พี่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เงินจำนวนนี้เยอะมากค่ะสำหรับครอบครัวหนู

หนูก็อยากจะหาเงินมาใช้หนี้ค่ะ

แต่ก่อนนะพี่โอจะเป็นเสาหลักของบ้าน
ของกินของใช้พี่โอจะเป็นคนหามา
พอตอนหลังมาที่พี่โอเขาเป็นนี้คือเปลี่ยนเลย
ตอนนี้คือได้น้องโบมาแทนพี่โอ
โบขอบคุณมากนะที่มาเป็นตัวแทนของพี่โอ
แล้วก็ทำให้ดีเหมือนพี่โอทำมานะ
นางสิเบิ่งแยงทุกคนในครอบครัวเอง
แม่บ่ต้องคิดหลายเด้อ ฮักแม่
หนูรักพี่มากเลยค่ะ
พี่ใจดีค่ะ ชอบช่วยเหลือเด็ก
ทุกวันนี้หนูกลัวค่ะ กลัวจะไม่มีพี่อยู่ค่ะ
รู้สึกดีใจ ที่เขาเป็นห่วง
เขาก็ช่วยทุกอย่างไม่มีเงินลุงก็ขอน้อง
ก็แก่แล้วนะ หนูก็ ป่วยเป็นด้วยหนูก็ไม่ได้ทำงาน เอื้อยอย่าคิดหลาย

มาพบกับน้องโบนะครับเด็กหญิงจากศรีสะเกดผู้ไม่เคยปฏิเสธงานหนักครับเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโบ น้องโบยืนตรงกลางนี้เลยนะครับ
ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับ
วันนี้มากับครอบครัวที่เห็นในภาพชีวิตกันทั้งหมดเลยไหม ใช่ค่ะ
ทั้งบ้านเลยน้องบิ๊กนะครับน้องชายพี่สาวก็คือพี่โอคุณแม่เชยและคุณพ่อคัทนะครับ

ทำงานมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ ตั้งแต่อายุห้าขวบค่ะ
ตอนห้าขวบหนูทำอะไรได้บ้าง ก็ไปล้างขวดค่ะเขาให้กิโลละบาท
ตอนห้าขวบเราจำความได้หรือยังได้แล้วค่ะก็จำความได้แล้ว
ทำไมเราถึงต้องทำงานตั้งแต่ห้าขวบ ก็อยากช่วยแม่ค่ะอยากช่วยครอบครัว
ก็เห็นพ่อแม่ทำงานหนักค่ะ
โบเห็นอะไรในครอบครัวของเราเราถึงต้องไปทำงานนะตอนนั้น
พ่อไม่ค่อยสบายค่ะ คุณพ่อเป็นอะไรตอนที่โบเห็น
ตอนนั้นคุณพ่อเป็นโรคเกาค่ะ
ตอนนั้นที่เขาห้าขวบเนี่ยที่เริ่มทำงานคุณพ่อทำงานไม่ได้
ช่วงแรกก็ทำได้อยู่ครับแต่ช่วง หลังมามัน ขามันบวมนะครับ บวม

ครับผมเลยไปหาหมอหมอก็ว่า เป็นโรคเกาต์ เป็นโรคเกาต์
เป็นความดันด้วยและไขมันในเส้นเลือด
ไปล้างขวด ได้เงินมาเอาไปทำอะไร
ก็ให้แม่ค่ะให้แม่ก่อนเลยเอาไว้ซื้อกับข้าวไว้ซื้อข้าวสาร
เก่งจัง เก่งมาก
ในส่วนของโบเริ่มทำงานตั้งแต่อายุน้อยที่สุดเลยตั้งแต่ได้ยินมา

คุณแม่ตอนเขาทำงานเขางอแงไหมคุณแม่
ไม่งอแงค่ะเขาก็ไปสองคนกับพี่สาวฮิ้วเป็นโตคนละสายไปทำงาน

ตอนที่ลืมตาดูโลกจำความได้ปุ๊บบ้านเราเป็นยังไงพี่โอ
ตอนนั้นอยู่กับป้ากับยายอยู่ค่ะ

พออายุเท่าไหร่ถึงมาสร้างกระท่อมอยู่

ตอนนั้นบ้านก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้

ที่เอาไว้ขึงสีเขียวที่เราเห็นอยู่ตามสวนตามอะไรแบบนี้
ที่เขากันแดดนั่นคือขึงเป็นผนังบ้าน

เวลาห้าโมงนี้ค่ะไปดูที่ร้านค้าค่ะ

ถ้าอยากดูทีวี ค่ะ

ยังเรียนอยู่ไหม เรียนแล้วทำงานอะไรอีกวันเสาร์อาทิตย์ เรียนค่ะ
ทำงานที่สวนเห็ดดอกลำดวนค่ะ
เห็ดเหมือนเดิมใช่ค่ะมีหน้าที่ทำอะไร?

แล้วแต่เขาจะใช้ ค่ะ เป็นรายวันไป
คุณแม่ทำงานอยู่ที่โรงเห็ดอยู่ไหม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
ที่โบโรงงานสวนเห็ดที่ทำอยู่สภาพอากาศบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ก็มีฝุ่นค่ะฝุ่นจากขี้เลื่อยเวลา ร่อนนี้ค่ะฝุ่นมันก็จะขึ้นมา ใช่ค่ะ เยอะค่ะเวลาลมมามันก็จะปลิวแม่ก็เป็นคนแพ้แพ้ฝุ่นด้วยค่ะ เพื่อเอาไปเป็นเชื้อเพาะเห็ด ฝุ่นมันมากขนาดไหนคะ เห็นตั้งแต่ในภาพ วี ที อาร์ เลย คุณผู้ชม
เราเห็นที่เราเห็นเฉพาะภายนอกที่ที่พูดคำกันแต่ข้างในเนี่ยเราไม่เห็น ในปอดในร่างกายที่
ที่รับเข้าไป นี่ขนาดผิวเราอะนะอย่างเงี้ยแล้วข้างในเรา มันจะยังไง
ค่ะไม่เคย ค่ะ ก็คือไม่เคยไปตรวจ ไม่เคยไปเช็ค
ไม่รู้จะทำยังไงคือมันต้องกินอะต้องกินต้องใช้ที่บ้าน มันเป็น
และยิ่งตอนนี้พี่โอต้องหยุดทำงานแล้วเพราะว่าอะไร

ชักบ่อยค่ะ พี่ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ที่โบบอกว่าพี่โอไม่เหมือนเดิมแล้วนี่คืออะไร?
ก็แต่ก่อนพี่เขาจะเป็นคนใจดีค่ะ
น้องแต่เดี๋ยวนี้พี่เขาอารมณ์ร้อน

มันไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เหรอไม่มีกระจิตกระใจอย่างนี้เหรอ?

ตั้งแต่หนูออกจากโรงงาน

มันต้องมาลำบากที่แม่
หงุดหงิดเนี่ยเป็นเพราะว่าเครียดใช่ไหมคะโอ

ที่หนูไม่ได้ดูน้องสองคนนี้ดี
โบอยากพูดอะไรกับพี่โอคะลูก
อยากบอกพี่ว่าให้พี่สู้ค่ะไม่ต้องท้อ
เดี๋ยวหนูจะช่วยทุกอย่างค่ะช่วยทุกอย่างที่หนูทำได้ค่ะ
กอดกันหน่อยไหมให้กำลังใจกัน
ไปไปให้กำลังใจพี่โอหน่อยโบ
ทางนี้เขาก็เสียใจว่าพี่ไม่เหมือนเดิม
แต่พี่ก็ชักเดือนละรอบสองรอบสาม
ก็เครียดเหมือนกันนะ
เครียดค่ะ งานก็ทำไม่ได้ ตอนนี้บน คอนเทนเนอร์
เป็นภาระครอบครัวอีกในความรู้สึกของเขานะคะ
จริงแล้วคนในครอบครัวก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
เอาละวันนี้โบมา ตรงนี้แล้วเป็นโอกาสแล้ว
ที่จะทำอะไรเพื่อครอบครัว
วันนี้เวทีนี้เป็นของหนู
อีกครั้งหนึ่งที่โบจะสู้เพื่อครอบครัวของโบ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตมีเงินทุนสูงสุด
ให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนหนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าทำได้เพียงแค่ร้องเพลงให้ถูกต้อง
เนื้อเพลงครบสิบเพลง

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ร้องให้ถูกต้องหกเพลง

โบฝันไว้ว่าอยากจะได้

ก็ห้าหมื่นกว่าค่ะ

ตอนนี้ที่ที่เราอยู่ก็คือติดจำนอง

โบก่อนจะแข่งนะก่อนจะฟังเพลง

อยากเป็นนักร้องแล้วก็พยาบาลค่ะ

แต่อะไรเห็นมีคำว่าแต่
เพื่อนค่ะก็เวลาเพื่อนถามนี่ค่ะ

ก็พูดได้เต็มปากค่ะว่าอยากเป็นนักร้อง

ไม่อายเหรออ้วนก็อ้วนดำก็ดำ

มันไม่เกี่ยวกับรูปร่าง

อ้วนเลยเนี่ยโอบมิดเลยเห็นป่ะ

กระเปี๊ยกเดียวเอง ทีน่าเทอร์เนอร์

ทำร้ายเราได้ลูกคำพูดคนอื่น

ใจเราแย่นั่นคือสิ่งที่เราทำร้ายตัวเอง
เวลาใครพูดจาไม่ดีใส่เรานะ

ต้องสงสารเขารู้ไหม อืม ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาเลยครับ

เป็นเพลงแรกนะครับที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ ค่ะ

โอ้โห
เอาละครับฟังอินโทรเพลงที่หนึ่งไปแล้วนะครับ

ในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
มาที่พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ค่ะโบ
กับงานปัญหามากมาย หากบ่มีแรงใจ
จากอายคงท้อไปนาน จิตใจไว้วัน
ยามอ้ายนั้นเงียบไป ห่างแค่วันวุ่นใจ
คิดมากไปหวั่นภัยมากัน
บนหนทางไกล น้องกลัวใจของอายเปลี่ยนพัน
อยากขอให้เราเจอกันทุกวันยืนยันสัญญา
แค่วันละครั้งให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา
ทุกสุขอยู่ในสายตา เป็นที่ปรึกษาชีวิต
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
เกี่ยวก้อยครองหักนานอยู่เคียงกันบ่พันไมตรี
คอยเสริมใจกันสร้างทุกวันให้เป็นวันดี
ให้รู้ว่าน้องยังมีอายคนดีช่วยเป็นแรงใจ